ข่าวนี้เมื่อวานเราก็เล่าไปเหมือนกันและมีความคืบหน้า

จะไปขายหน้าโรงพยาบาลก็โดนไล่ โดนไล่หมดทุกที่เลยอะ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วมาดูความคืบหน้าครับ ค่ะ

ไม่ใช่

ทำไมกูทำไม

หรือว่าแอ๋มกล่ำโพทอง

ให้เช่าพระเครื่องแล้วก็รับจ้างนะครับ

เมื่อก่อนนี้นะคุณตำรวจมันมีร้านขายของเนี่ยนะฮะ
ตอนเย็นที่ริมถนนติดกำแพงวัด

ต้องการให้มีร้านขายของริมถนน วัดก็จัดที่ให้ด้านในนะฮะให้ร้านต่างๆได้เข้าไปขาย
แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าไปขายในวัดแล้วเสียค่าเช่าหรือเปล่า
กรรมการวัดจึงไปแจ้งพ่อค้าแม่ค้านะครับเขาจึงช่วยกรรมการวัดเดินแจกเอกสาร
แล้วพอย้ายมาในวัดขายไม่ดีเหมือนข้างนอกไง
ร้านค้าก็ย้ายออกมาขายริมถนนเหมือนเดิม
เขาก็เลยไปแจ้งร้านค้าบอกว่าห้ามขายของริมถนนนะ
จนมีปากเสียงกับร้านกุ้งเผาหลายครั้งติดต่อกัน

เขาขี่รถไปช่วยพระกับชาวบ้านเนี่ยกั้นน้ำท่วมที่วัดอยู่
คู่กรณียืนตะโกนเรียกแล้วก็บอกว่า
ขายตรงนี้จะมาไล่อีกไหมล่ะเขาเล่านะ
แล้วเขาก็เลยจอดรถแล้วก็มีปากเสียงกัน
ซึ่งทางร้านกุ้งเผาเนี่ยก็มาขายที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
เขาก็ไม่เคยว่าแล้วก็ไม่เคยห้าม
มาดักรอจนเกิดเรื่องแล้วก็เอาคลิปไปลงนี่แหละครับ

เนื่องจากไม่มีการแจ้งความร้องทุกข์

มาเจรจาปรับความเข้าใจกันต่อไป
เอาล่ะผมมองว่าถ้าจะเป็นพลเมืองดีช่วยดูแลสังคม
แต่วิธีการมันต้อง ถูกต้องละมุนละม่อมหน่อยนะครับ